สวัสดีค่ะ เรื่องรอบขอบสนามนะคะ พบกับดิฉันวรันทรสมคิดรุ่งโรจน์ค่ะ
หลังจากนักเตะทีมชาติไทยชุดปรีโอลิมปิกไปไม่ถึงฝั่งฝันนะคะ ตกรอบแบ่งกลุ่มฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียค่ะ
ซึ่งซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็ออกมาบอกนะคะว่านักเตะต้องนำข้อบกพร่องมาแก้ไขโดยเฉพาะเรื่องพละกำลังค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะทีมชาติไทยทำได้แค่เสมอกับเกาหลีเหนือ สอง ประตูต่อ สอง ในเกมสุดท้ายของกลุ่ม บี ในศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ส่งผลให้มีเพียงแค่ สอง คะแนนจาก สอง นัดนะคะ เท่ากับเกาหลีเหนือและก็ซาอุดิอาระเบีย ก่อนที่จะตกรอบตามกฎมินิลีก
ซึ่งซิโก้ก็กล่าวหลังจบเกมค่ะว่าศักยภาพความแข็งแกร่งของนักเตะทีมชาติไทยไม่เท่ากันทั้ง ยี่สิบสาม คน
ดังนั้นหากลงแข่งระดับเอเชียในอนาคต
จะต้องสร้างมาตรฐานความแข็งแกร่งของนักเตะให้เท่ากันทั้งหมด
เพื่อให้ผู้เล่นสามารถทดแทนกันได้
โดยชนะทิพย์สงกระสินและก็นรึบดินทร์วิรวัฒโนโดมนะคะ
ผู้เล่นตัวเก่งของทีมก็เห็นด้วยกับความคิดนี้ของซิโก้ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ เรารู้ว่าเรามาถึงจุดจุดไหนเราต้องกลับไปพัฒนาว่าเรา ด้อยตรงไหน รายการเอเชียมันแข็งแกร่งจริงครับมันมันไม่เหมือนอาเซียนเราต้องกลับไปพัฒนา ต้องขอบคุณแฟนบอลมากๆที่หนุนหลังพวกเรามาตลอดทั้ง
ใจเกินกันเกินร้อยแล้วครับที่ที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปแต่แต่ว่ามันมันผ่านเข้าไปไม่ได้เราก็ต้องต้องกลับไปพัฒนากลับไปแก้ไขจุดที่เราบกพร่องครับ ชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะคะ จะเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ในช่วงเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้ค่ะ เวลา หกนาฬิกาห้าสิบห้านาที